ไปต่อกันอีกเรื่องหนึ่งแม่แชร์กันมาได้ในโลกโซเชียล
บอกว่านี่แหละเป็นภาพของมนุษย์ผีเสื้อ

ก็คือถ้ามันน่ารักมันก็น่าจะเป็นทิงเกอร์เบล
จากเรื่องปีเตอร์แพนได้แต่ว่านี่หน้าตามันไม่ใช่นะฮะ

เอาไปดูภาพเช็คก่อนแชร์กันหน่อยฮะ

นี่แหละสิ่งที่เขาลือกันและเขาก็แชร์กันมากมาย
บอกว่ามนุษย์ผีเสื้อลักษณะคล้ายรูปคน

ต้องบอกว่าโลกออนไลน์เนี่ยเขาอ้างแบบนี้ฮะ
มนุษย์ผีเสื้อไปถูกพบที่ประเทศศรีลังกา

ที่มีลักษณะข้ามสายพันธุ์ อ๋อ

ส่วนหัวนี่มันคล้ายๆกับลิงนะ
แต่ทำไมมันมีปีกแล้วก็มีไซส์เท่าผีเสื้อ
อ่าเรื่องนี้ทำเสียงจริงจังกันไปทำไม

เรามาฟังอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ดีกว่า
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ภาควิชาชีววิทยา
คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
อาจารย์เจษฎานี่วิทยาตาสว่างไง

มนุษย์ผีเสื้อเป็นเพียงของหลอกเด็กในวันคนโง่
สองพันเจ็ด ฮะโอ้โหนานนานแล้วรูปนี้ แปด ปีมาแล้ว

ยังกลับมาในปี สองพันสิบห้า ได้
ก็นี่แหละนะมนุษย์ลืมง่าย

เขาวนเอาของเก่ามาเราก็มาแชร์กันต่อ

เขาบอกว่าเป็นหุ่นที่ทำขึ้นมาขำ
นักออกแบบคนนี้ชื่อคุณแดนเบนอยู่ในลอนดอน
แถมยังเอาหุ่นเนี่ยไปประมูลหลอกคนในเน็ต
ได้ตัวละตั้งเกือบ สามร้อย ปอนด์อีกด้วยนะ
สรุปแล้วนะคะ เรื่องนี้เช็คก่อนแชร์แล้วเป็นข่าว